เอาล่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
เคยได้ยินกันมาบ้างแล้วสำหรับ

ก็คุณบอกเคยได้ยิน
ที่เคยได้ยินเพราะว่าเราเคยเล่าข่าวเรื่องนี้มาแล้ว

คิดถูกกาแฟแพงมาก
แต่ที่นี่ก็มีเหมือนกันที่จังหวัดมหาสารคาม

ว่าอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม

และที่สำคัญกาแฟขี้ช้างที่นี่นะครับ

แก้วเนี่ยคือคุณภาพรสชาติของเขาปะโถ
ร้านกาแฟขี้ช้างร้านนี้ตั้งอยู่ภายในพื้นที่
ปางช้างบ้านนาคาตำบลนาคาอำเภอ
วาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม
ก็มีนายธนบดีพรมสุขประธานกรรมการบริษัทช้างทองคำจำกัด
เป็นเจ้าของเอ๊ะพูดถึงชื่อนี้คุ้นอ่านข่าวกีฬามา

ที่เพิ่งไปซื้อสิทธิ์ในการทำทีมของซุปเปอร์พาวเวอร์

มาทำธุรกิจกาแฟขี้ช้างด้วย
ถูกต้องนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ย
แรกเริ่มเดิมทีก็ทำปางช้างที่นี่มานานกว่าเจ็ดปีแล้ว
แล้วเขาก็มีการต่อยอดธุรกิจด้วยการทำกาแฟขี้ช้างแบบนี้

ถูกต้องเอาช้างที่นี่เป็นช้างที่ถูกช่วยเหลือมาจากที่ต่างทั่วประเทศไทยนะ
แล้วก็จะเลี้ยงด้วยการปล่อยให้ช้างได้อาศัยตามธรรมชาติ

คือดูแลเฉยแต่ไม่จำเป็นต้องมีควาน
ช้างที่คอยดูแลที่ใช้ขอสับ
เขาบอกว่าทำแบบนี้แล้วดูแล้วรู้สึกเหมือนไปทรมานช้างมัน
เป็นการทารุณกรรมหรือเปล่า

แล้วก็เริ่มเปิดร้านกาแฟด้วยนะครับ
บริเวณด้านหน้าปางช้างด้วยแนวคิดในการผลิตกาแฟขี้ช้างครับ
นี่ก้อนอุจจาระช้างอย่างที่เห็นนะครับ
ก็เริ่มจากการคัดเลือกเมล็ดกาแฟไทยอาราบิก้า

เอาล่ะก็พัดมาจากดอยสวนยาหลวงจังหวัดน่าน
แล้วก็นำไปให้ช้างมันกินดู

โอ้โหกว่าจะได้กาแฟขี้ช้างเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมคัดสรรกันออกมานะ
ต้องให้ช้างกินเมล็ดกาแฟประมาณสามสิบ
กิโลกรัม สามสิบกิโลกรัมจะได้เมล็ดกาแฟที่มาจากขี้มันเนี่ยหนึ่งกิโล

หายากถึงบอกว่ามีราคาแพงไง
พอได้มากาแฟเนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นหอมละมุนนะ
ต่างจากกาแฟทั่วไปเพราะบ่มและย่อยด้วยกระเพาะของช้างทำให้มีความหอมพิเศษ
ทำให้รสขมลดลงปนกับรสเปรี้ยวเล็กน้อย

ถูกต้องแล้วก็ยังได้ใกล้ชิดกับช้างอีกด้วยเป็นชิมกาแฟที่นี่
บรรยากาศดีครับราคากาแฟขี้ช้างที่นี่ราคาถ้วยละสี่ร้อยบาท
ก็ถูกกว่าที่เคยได้ยินมานะ

แต่ละที่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาสามารถให้เลี้ยงช้างเองได้ด้วย
แล้วก็ให้ช้างกินเมล็ดกาแฟเข้าไปได้เอง
เพราะว่าบางทีก็อาจจะต้องไปจ้างแบบช้างที่อื่นไงไม่ได้เลี้ยงกาแฟ

เอาล่ะช้างที่นี่เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณเก้าเชือก

แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีปู่ช้างอายุเกือบเก้าสิบปีอยู่ด้วยนะ

ปู่ช้างเลยนะเก้าสิบปีเลยนะ
นอกจากนี้นะครับยังมีช้างอีกสิบหกเชือก

เนื่องจากอยู่ระหว่างการก่อสร้างที่พักช้างเพิ่มเติมให้กับมัน
เอาล่ะใครที่สนใจก็แวะไปกันได้นะครับ
ที่จังหวัดมหาสารคามครับ

เนี่ยติดต่อเรื่องกาแฟก็ได้เหมือนกันนะคะ
โทรที่ขึ้นให้ไปเนาะ